มาตามความคืบหน้าเรื่องของน้องเด็กชายวัยเก้าขวบที่จังหวัดตรังกันหน่อย
ใครเห็นใครทราบเรื่อง ก็ล้วนแต่สงสารน้องนะครับ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยถ้าท่านรู้เรื่องแม่ของน้อง แล้วท่านจะยิ่งสงสารเข้าไปอีกนะครับ
น้องถูกพ่อเลี้ยงโหดจับล่ามโซ่ทำร้ายร่างกายจนชาวบ้านเนี่ยทนไม่ไหว
ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับดูบาดแผลได้ครับ ร่างกายของเด็กชายวัยเก้าขวบ
คนนี้ที่เรียนอยู่ชั้นป สี่ ที่จังหวัดตรังนะครับ ถูกในหมัด ที่เป็นพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายอยู่หลายครั้ง
ครั้งล่าสุดคือ ยี่สิบเก้า เมษายน เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักหลังหนึ่งในตำบลไม้ฝาดอำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะครับ
มีพลเมืองดีไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเด็กชายคนนี้ถูกพ่อเลี้ยงจับล่ามโซ่ทำร้ายร่างกายเป็นแผลไปทั้งตัวสภาพน่าสงสารมาก
ทั้งแผลเก่าแผลใหม่เยอะแยะไปหมดนะครับ ซึ่งน้องบอกว่าก่อนหน้านี้ที่เกิดเหตุครั้งล่าสุดเนี่ยนะ ขอเงินพ่อเลี้ยงไปซื้อขนมกับไปตัดผม
เพราะว่าพ่อเลี้ยงก็คงจะโหดมากที่สำคัญก็คือ
ล่าสุดข้อมูลจากตำรวจบอกว่า ยังสอบปากคำยังถามอะไรแม่ของเด็กไม่ได้นะฮะ
ค่ะเพราะแม่ของเด็กมีปัญหาทางสมองนะครับ
ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อหลายปีก่อน อืม
ก็เลยดูแลลูกได้ไม่เต็มที่ ปล่อยให้พ่อเลี้ยงทำแบบนี้
เด็กชายวัยเก้าขวบคนนี้บอกว่าโดนตีมาแล้วหลายครั้งเคยถูกตีด้วยสายไฟมาแล้ว
หลังจากหนีออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อน ไม่อยากกลับไปอยู่ที่บ้านแล้ว
กลัวมากไม่อยากอยู่กับพ่อเลี้ยงซึ่งญาติญาติเขาบอกว่า
เขาก็จะไม่ให้หลานเขากลับไปแล้วเหมือนกันเดี๋ยวเอาหลานไปดูแลเอง
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาช่วยฟื้นฟูจิตใจก่อน
เรื่องคดีความก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับทางญาติยืนยันว่าจะเอาเรื่องถึงที่สุด
พันตำรวจโทฉันทลักษณ์จันวดี รองภูมิกับการสอบสวนสพศิเกา
บอกว่าได้สอบปากคำเพิ่มเติมเด็กชายวัยเก้าขวบคนนี้แล้วนะครับ
หลังจากที่ส่งตัวไปตรวจสภาพร่างกายที่โรงพยาบาลสิเกาเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจก็สอบปากคำพร้อมกับสหวิชาชีพ เรียกญาติของเด็กมาให้ข้อมูลด้วยนะฮะ
แล้วก็ มีการสอบปากคำพยานเพิ่มเติมไปสองปากแม่ของเด็กไม่สามารถสอบปากคำได้
เนื่องจากแม่ของเด็กมีปัญหาทางสมองเพราะประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อหลายปีก่อน
ผลการตรวจร่างกายของเด็กยังต้องรออีก สองถึงสาม วันนะฮะเพราะว่ามันมีส่วนสำคัญกับคดีเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บ
บาดเจ็บสาหัสหรือไม่สาหัสอย่างไรนะครับ แล้วก็ให้ชุดสืบสวนไปติดตามตัวพ่อเลี้ยงโหดคนนี้แล้ว
แต่ว่าหลบหนีไปแล้วครับคาดว่าอาจจะหนีไปที่บ้านเดิมอยู่ที่อำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี่
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ออกหมายเรียกนะฮะซึ่งออกหมายเรียกไปแล้ว
ถ้าออกหมายเรียกสองครั้งยังไม่มานะเดี๋ยวจะไปขออำนาจสารอนุมัติออกหมายจับ
สองข้อหาตอนนี้แน่ก็คือทำร้ายร่างกายกับกระทำความรุนแรงต่อบุคคลในครอบครัว
ค่ะ ก็ต้องฟื้นฟูทั้งร่างกายและสภาพจิตใจของน้อง
สำคัญมากเรื่องของจิตใจนะคะ นี่แสดงว่าไม่ได้เห็นเด็กเป็นเป็นลูก
เป็นคนในครอบครัวเลยเนี่ยทั้งที่เป็นลูกเลี้ยงก็ควรจะให้ความรักความเอ็นดูเขาอะ